ก็ต้องให้กำลังใจเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
ภรรยาเนี่ยเขาเป็นมะเร็งแล้วก็ยังมีลูกเล็กอยู่
ปรากฏว่าระหว่างที่เขาต้องดูแลภรรยาภรรยาไปให้คีโม
ทีนี้พอแพ้คีโมหยุดงานไปนายจ้างให้ออกจากงานเลยค่ะ
เขาบอกว่าทำไมชีวิตเขาต้องเจอมรสุมหนักขนาดนี้ด้วยค่ะ
เจอปัญหา ใดๆ ไม่ว่าเกิดอะไร จะขออยู่กับเธอ
คุณเชื่อไหมคลิปนี้คนไปให้กำลังใจเขาเยอะมาก
คุณก๊อฟไม่ได้คิดเลยนะว่าจะมีคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้
นี่คือคุณก๊อฟสุรชัยชัยบาดานค่ะ
บอกว่าถูกเจ้านายไล่ออกจากงาน
เหตุผลที่คุณก๊อฟบอกก็คือผมเนี่ยหยุดงานมาดูแลลูกน้อย

แฟนผมป่วยหนักเพราะว่าเขาเป็นมะเร็ง
แล้วดูสิคุณก๊อฟก็เหมือนกับตัดเพาะชีวิตนะคะ
ว่าทำไมถึงมันถึงแย่มันถึงโดนซ้ำเติมขนาดนี้
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าตัวเขาจริงเขาไม่ได้โกรธเจ้านายเลยนะ
ที่ไล่เขาออกจากงานเพียงแต่แค่เขาท้อใจ
ว่าทำไมมรสุมมันมาหาเขาเนี่ยแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขามีสองคนที่เขารักแล้วก็ต้องดูแล
ก็คือภรรยาภรรยาเป็นมะเร็งเต้านม
ซึ่ง รักษาแบบต่อเนื่องอะค่ะคุณผู้ชมก็จะรู้
ถ้าสมมุติเกิดว่ามีคนใกล้ชิดที่แบบป่วยเป็นมะเร็งดูสิ
ติ๊กต๊อกของเขาดูแลภรรยานะ
หวีผมให้ทำทุกอย่างค่ะ
คิดดูสิเวลาที่ต้องพาภรรยาไปหาหมอนะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดจากเพชรบูรณ์ไปร้อยเอ็ด
เพื่อทำคีโมเดินทางเจ็ดแปดชั่วโมงค่ะ
ทีนี้เวลาที่ต้องพาภรรยาไปทีนึงก็ต้องลางานหลายวันต้องรอดูอาการ
รอบแรกเขาลาไปสี่วันรอบสองลาห้าวันจนมารอบสุดท้ายลางานเป็นอาทิตย์
เลยถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าคีโมเข็มห้าเนี่ยภรรยาแพ้
ดูสิคะเขาต้องดูแลแล้วเนี่ยหลายคนเห็นคลิปนี้ก็สะเทือนใจ
คือภรรยาน่ะโกนผมแล้วคุณก๊อฟโกนผมเป็นเพื่อนภรรยา
นี่ค่ะทีนี้ช่วงที่ภรรยาให้คีโมเข็มห้าแล้วแพ้
แล้วเขาต้องอยู่ดูแลนานก็เลยลางานหลายวันไง
กลับไปอีกทีนึงเจ้านายบอกว่าเออไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
คุณลางานบ่อยเกินเนี่ยเขาบอกว่าผมอะไม่หยุดนะ
ผมพยายามที่จะไปสมัครงานแต่ว่าไม่มีที่ไหนรับเลย
ตอนนี้ภาระผมเยอะมาก ลูกผมหกเดือนเอง
ลูกยังเล็กอยู่เลยค่ะตอนนี้ก็เลยท้อแท้กับชะตาชีวิตเหลือเกิน
ที่เขาโพสต์เรื่องนี้ไปเนี่ยเขาก็บอกนะว่าอยากให้อยากได้กำลังใจ
ชาวเน็ตก็มาให้กำลังใจเยอะค่ะตอนนี้คุณก๊อฟบอกว่าผมไม่มีงาน
ผมไม่มีเงินก็จริงผมมีหนี้อีกเยอะเลย
ต้องหาตังค์มาใช้อีกเป็นหลักแสนเลยนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมที่เราลงเรื่องราวนี้ไว้เนี่ย
เผื่อใครอยากที่จะช่วยเหลือคุณก๊อฟเนี่ยสามารถช่วยเหลือได้นะคะ
รู้ไหมคลิปที่เขาลงเนี่ยคนไปให้กำลังใจเขาเยอะมาก
คนเข้าไปดูเนี่ยประมาณสองล้านกว่าวิวเลยนะคะ
คือถ้าจะช่วยเหลือก็ถ้าจะให้ดีโอ้โหถ้าช่วยจ้างพี่เขาได้ก็จะดี
อันนี้จะยั่งยืนยั่งยืน
ผมเป็นคนหนึ่งนะคุณก๊อฟนะ ผมเข้าใจดีนะ ผมเข้าใจคุณดีเลย
สมัยที่แม่ผมยังอยู่แล้วไปรักษาตัว
ทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลผมจะติดงานอะไรก็ตามแต่อ่านข่าวเสร็จ
ผมจะต้องไปเป็นเพื่อนผมเข้าใจคุณที่สุดครับคุณก๊อฟฮะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ ครับ
ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะครับ